ใช่ค่ะก็คือเรื่องของระเบิดนะคะ
โดยทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเองนะคะ
ก็มีความมั่นใจนะคะหลังจากที่ได้ประชุมชุดคลี่คลาย
ของเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
โดยมั่นใจว่ากลุ่มผู้เกาะเหตุนั้นจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
และหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ
ก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่คุมเข้มเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย
เหตุที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะที่ตู้ควบคุมจราจรซอยบางลา
และบริเวณสวนสาธารณะโลมาถนนทวีวงตำบลป่าตองอำเภอกะทู้
ซึ่งเป็นเต็นต์จัดงานวันแม่เมื่อเวลาแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็เกิดเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งคน
นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่ริมถนน
ตรงข้ามร้านกาแฟชื่อดังสาขาหาดป่าตองห่างจากจุดแรกเจ็ดสิบเมตร
พบว่าเป็นเพียงกระป๋องสีที่วางทิ้งเอาไว้เท่านั้น
ส่วนทางด้านนายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ได้สั่งเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะที่สนามบินห้างสรรพสินค้าสถานีขนส่งตลาดนัดท่าเรือทุกแห่ง
รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญให้ดูแลเป็นพิเศษตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะที่ตรังค่ะเป็นเหตุระเบิดที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหกคน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเฝ้าดูแลสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ทางด้านนางสาววันวิมลเนียมสมและนายนัทธวุฒิจิตหลังผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังจัดเตรียมตั้งร้านค้าใกล้กับสาราริมทาง
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งค่ะ
จากนั้นก็มีควันพุ่งขึ้นมาแล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ส่วนที่วัดควรวิเศษในตัวเมืองตรังนั้นก็
มีเด็กหญิงบุษราคำวิริยานุภาพพงศ์อายุสิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของจ่าเอกพิเชิดซึ่งเป็นเหยื่อระเบิดด้วย
ก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปฟังเสียงกันค่ะ
เสียใจมากค่ะว่ามันกระทันหันมากแล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรกับพ่อเลยแม้แต่
นิดเดียวค่ะ เป็นคนดีมากค่ะ เป็นคนใจดี คือคือดีทุกอย่างค่ะ เป็นคนที่ดีมากสำหรับที่สุดในชีวิตค่ะ อยากจะวอนให้ภาครัฐบาลเนี่ยเขาช่วยเหลือยังไง ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยสนับสนุนเรื่องการส่งเสริมการเรียนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เสียหัวหน้าครอบครัวไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิด
นอกจากที่ตรังแล้วนะคะก็ยังเกิดเหตุระเบิด
ซึ่งก็มีนายวงศิริพรมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นเพียงห้านาทีเท่านั้นค่ะ

ทำให้นางจงกลนีพุ่มกระจ่างอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาดเทศบาลนครสุราธานีเสียชีวิต
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนด้วย
จากนั้นค่ะก็เกิดระเบิดขึ้นอีกจุดหนึ่ง
ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองสุราชธานีห่างจากจุดแรก ห้าร้อย เมตรนะคะ

เบื้องต้นก็พบว่าเป็นระเบิดจุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ
ครับแทบทุกจุดจะพบเศษชิ้นส่วนของโทรศัพท์มือถือ
ตกอยู่นะครับที่สุราธานีนั้น
ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อประเมินสถานการณ์รวมทั้งวางแผนในการป้องกัน

ประเมินเหตุระเบิดหลายจุดในวันเดียวกัน

ซึ่งเบื้องต้นก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นการกระทำของคนร้าย
ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ
ขณะที่เรื่องของผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนั้น
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายคาเรล ฮาทัส เอกอัค
ราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลหัวหิน และโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน เพื่อเยี่ยมอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิด สี่ จุดในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
โดยบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอเป็นตัวแทนของนายยกรัฐมนตรีและตัวแทนของรัฐบาลไทย
ในการขอโทษนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ

กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นผู้ดูแลให้ทั้งหมด
โดยหลังจากนี้จะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน
เพื่อเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยเร็วครับ